กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะมาพบกับน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เรื่องราวบนโลกโซเชียลนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับบนท้องถนนเยอะเลยทีเดียว
เริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่าเป็นคลิปการขี่จักรยานยนต์สุดหวาดเสียวนะคะ
ทำให้คนที่เห็นคลิปนี้โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา
รวมไปถึงคนที่ขับรถจักรยานยนต์เองด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้จะดีเหรอ
เหตุการณ์จริงไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตันอีกแล้วนะคะคลิปนี้
บนสะพานด้วยใช่ไหมแต่ลักษณะคล้ายกับทางด่วนเลยนะ
เหมือนอยู่แถวหมู่บ้านเนอะแต่ว่าจริงแล้วอันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
แล้วก็ขี่อยู่บนสะพานด้วย เป็นสะพานยกระดับแห่งหนึ่งค่ะ
ไม่ระบุพิกัดชัดเจนว่าเหตุเกิดที่ไหน แต่ว่าจากคลิปเนี่ยทีมข่าวก็ได้ทำการตรวจสอบจากสภาพแวดล้อมโดยรอบนะคะ
ทั้งรั้วกันเสียงแล้วก็เสาไฟส่องสว่าง พบว่าเป็นบริเวณสะพานภูมิพลช่วงทางลงถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ
ตำรวจเขาไม่ให้รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานข้ามแยกหรือเปล่า แต่ นี่ อืม นั่นหนึ่ง หนึ่งอย่าง
นี่ไม่ใช่แค่ขึ้น ขึ้นไปทำหวาดเสียวอยู่บนสะพานด้วย ใช่นั่นน่ะสิ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักแหละค่ะในสังคมออนไลน์
บอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแน่นอนนอกจากตัวเขา
ยังจะทำให้เพื่อนร่วมท้องถนนได้รับอันตรายไปด้วย อีกทั้งช่วงนี้เนี่ย
รถจักรยานยนต์ก็ยังมีปัญหาเรื่องการขึ้นลงสะพานหลายจุด
ภาพแบบนี้ออกมาในโซเชียลโอ้โหทำให้บรรดาชาวสองล้อเนี่ย
พากันแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะคะ บอกว่าโอ้
ทำแบบนี้ก็เสียหมดสิยิ่งเป็นประเด็นอยู่
คือดูแล้ว เออ และไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ อืม
เรียกได้ว่าครบถ้วนทุกความผิดนะคะไม่เหมาะสมอย่างมากนะคะ